ท่าน เปรมติณสูลานนท์นะท่านได้
สิ้น เมื่อเวลาเก้าโมงกว่า
นึกแสดงความ เสียใจ สักหนึ่งนาทีนะครับ
สิ่งที่โดยเวลาเสียใจว่าให้พราชาพริกมีบริษัทที่เราอยู่
สิ่งที่โดยเวลาเสียใจสักหนึ่งนาทีนะครับ
สุดท้ายจะทำให้ท่านให้มีการจัดการ
เห็นออกมากกว่านี้นะครับ